หลายคนคงนึกถึงปัญหาความไม่สงบที่ยาวนานถึง สิบสี่ ปี
แต่ว่าขณะนี้มีความพยายามที่จะสร้างบรรยากาศที่เอื้อต่อการมาเยือน
และเปิดรับนักท่องเที่ยวมากขึ้นนะครับ
วันนี้ไทยรัฐจอบประเด็นจะชวนนักปั่นจักรยาน
ไปร่วมปั่นท่องเที่ยวหลากหลายเส้นทางในนครยะลา
ติดตามจากรายงานของคุณไกรพรหมมิครับ
พกำลังได้รับความนิยมจากชาวเมืองยะลา ทุกเช้ารอบๆสวนขวัญเมือง จะเป็นแหล่งชุมนุมนักปั่นจากทั่วเมือง รวมไปถึงนายกเทศมนตรีนครยะลา ที่เตรียมดึงดูดนักปั่นจากทั่วประเทศ มาปั่นจักรยาน และท่องเที่ยวที่จังหวัดยะลา เพราะนอกจากรอบสวนขวัญเมืองแล้ว ภายในเมืองยะลายังมีเลนจักรยานที่ออกแบบไว้ตามผังเมืองเดิม

นายกเล็กเมืองยะลานำไปกินก๋วยจั๊บ
ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของเส้นทางจักรยานที่นักท่องเที่ยวจะได้สัมผัส
ทางเทศบาลก็ได้มีการเตรียมไว้
มีการสำรวจเส้นทางแล้วก็พร้อมกับ
เช่นร้านก๋วยจั๊บร้านนี้ที่เรามานั่งคุยกัน
ช่วงเช้าก็จะมาเราก็จะมีเส้นทางเหล่านี้ได้รองรับไว้
ที่ ยี่สิบสี่ ของโลก โดยมีศูนย์กลางเป็นวงเวียนหลักเมือง
และกระจายเมืองออกในลักษณะใยแมงมุม
แบ่งโซนสถานที่ไว้อย่างชัดเจน
ซึ่งในถนนเส้นหลักจะมีเลนจักรยานไว้รองรับนักปั่น

เส้นทางนิบงสำหรับเที่ยวชมในตัวเมือง

เส้นทางยาลอออกนอกเมืองใช้เวลาเต็มวัน
สำหรับนักท่องเที่ยวที่พักค้างคืน
ส่วนนักปั่นที่ต้องการปั่นเส้นทางระยะไกล
ยังสามารถมาปั่นร่วมกับชาวเมืองยาลา
ที่นิยมปั่นในเส้นทางสาย สี่หนึ่งแปด ช่วงเย็น
ด้านความปลอดภัยถ้าสังเกตจากคนในพื้นที่

ส่วนช่วงเย็นก็ปั่นถึงตอนค่ำ
เรื่องนี้น่าจะเป็นดัชนีชี้วัดได้ดีที่สุด
สิ่งเหล่านี้ผมคิดว่ามันเป็นตัวอธิบายได้ดีกว่า

ถ้าเขาไม่มั่นใจว่าจะมีเหตุการณ์ต่าง

เพราะว่าเนื่องจากคนเหล่านี้คือคนพื้นที่ทั้งสิ้นนะครับ

ว่าเหตุการณ์เนี่ยเรากำลังเข้าสู่โหมดภาวะปกติ
เราเริ่มดีขึ้นเรื่อยๆตามลำดับนะครับ
จากเส้นทางจักรยานที่แนะนำไปแล้ว
นักปั่นที่ชอบบรรยากาศสงบ
ยังสามารถมาปั่นเรียบแม่น้ำปัตตานี
ซึ่งเป็นเส้นทางยาวต่อเนื่อง สิบหก กิโลเมตร
และหากนักปั่นคนไหนสนใจเปลี่ยนบรรยากาศ
มารับอากาศดีและผู้คนที่เป็นมิตร

ลองมาสัมผัสได้ที่นครยะลา
ไกลพรมมิ ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน